คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้มาดูเรื่องการเมืองกันหน่อยนะคะ
อย่างที่เราทราบกันวันที่ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มีการเปิดรับสมัครสอสอทั้งแบบแบ่งเขต
และบัญชีรายชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็จะต้องมีการนำบัญชีรายชื่อทั้งหมด
มาตรวจสอบเรื่องของคุณสมบัติโดยกรกต.
วันนี้มีการประกาศรายชื่อบ้างก็คุณสมบัติครบ
บ้างก็ขาดคุณสมบัติเนี่ยนะคะเอาล่ะทีนี้ถามว่า
คนที่ขาดคุณสมบัติทำไงได้บ้าง
ในส่วนของสอสอแบบแบ่งเขตเนี่ยนะคะใครที่ขาดคุณสมบัติ
คนที่ขาดเนี่ยก็คือสามารถไปร้องต่อสารดีกาได้ด้วยตนเอง
ส่วนสอสอแบบบัญชีรายชื่อที่ขาดคุณสมบัติ
พักที่ท่านสังกัดต้องเป็นผู้ร้องนะคะ
มาดูกันหน่อยนะคะว่าพักไหนที่ผู้สมัครสอสอ
ที่สังกัดอยู่เนี่ยขาดคุณสมบัติบ้าง
อย่างพักพลเมืองไทยเนี่ยนะคะวันนี้นายสำริด
เลิศนุวัฒน์ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์พลเมืองไทย
ก็มีการเข้าชี้แจงเรื่องคุณสมบัติของผู้สมัครของพัก
จำนวน หก คนต่อกตกตนะคะ
หลังจากที่ทราบว่ากรกตคือไม่ประกาศรายชื่อทั้งหกคน
เนื่องจากว่าทั้งหกคนขาดคุณสมบัติ
เพราะว่าเป็นสมาชิกซ้ำซ้อนกับพักการเมืองอื่น
วันนี้ก็เลยนำเอกสารมายื่นให้พิจารณา
ก่อนการประกาศรายชื่อประกอบด้วย
ผู้สมัครกรุงเทพ๑คนชนบุรี๓คน
กาลสิน๑คนอุดรธานี๑คน
ซึ่งนายสัมพันธ์บอกว่าก็ไม่กล่าวโทษว่าเป็นความผิดใคร
แต่ก็ยืนยันว่าผู้สมัครเป็นสมาชิกของพักจริง
หากสุดท้ายกรกตไม่ประกาศรายชื่อ
เดี๋ยวก็จะขอใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องต่อสารดีกาอีกหนึ่งช่องทาง
ซึ่งเรื่องนี้อาจารย์วิศนุบอกว่าก็ทำได้
เดี๋ยวสารดีกาก็จะพิจารณาให้เร็ว
ส่วนอีกหนึ่งพักที่ดูว่าเหมือนจะมีปัญหาเหมือนกัน
เกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติผู้สมัครทั้งหลายคือพักเพื่อนไทย
พักนี้ปัญหาของเขาคือรายชื่อผู้ที่ลงสมัครสอสอแบบแบ่งเขต สองร้อยสี่สิบ เขต
และบัญชีรายชื่ออีกห้าสิบสองรายชื่อในสามสิบเก้าจังหวัดเนี่ยอาจจะถูกตัดสิทธิ์ไปเลยนะคะ
สาเหตุที่เกิดจากการที่กกตบอกว่า
ไม่มีการจัดตั้งสาขาหรือตัวแทนพรรคการเมืองใน สามสิบเก้า จังหวัดให้ถูกต้อง
นายอนุวัฒน์วิกัยพัฒน์เป็นหัวหน้าพักเนี่ยเดินทางมาที่สำนักงานกกตนะคะ
เป็นการยืนยันมาด้วยตัวเองเพื่อเป็นการยืนยัน
บอกว่ากรรมการบริหารพักชุดปัจจุบันได้รับเลือกอย่างถูกต้อง
ตามข้อบังคับของพักหลังจากที่อดีตหัวหน้าพัก
ก็คือนายสิริพิมพ์กลางได้มอบอำนาจให้กับตัวเอง
ซึ่งเป็นเลขาธิการพักในตอนนั้นมีอำนาจแทนในการจัดตั้งสาขาพัก
และตัวแทนพักประจำจังหวัดต่างๆ
หลังจากนั้นส่งผู้สมัครและแคนดิเดตนายกเข้าไป
ดังนั้นนะคะถ้าผู้สมัครไม่ได้รับการประกาศรายชื่อ
ก็จะฟ้องร้องต่อสารดีกาเพื่อให้คืนสิทธิ์ดังกล่าว
แต่ถ้าสุดท้ายแล้วไม่สามารถกลับมาเป็นผู้สมัครได้นะคะ
จะทำเรื่องต่อไปคือการฟ้องเรียกค่าเสียหายจากกกตค่ะ.
ปัดกันหน่อยนะคะ
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์ก็คือคุณอภิษฎเวชชาชีวะ
ก็บอกว่าอยู่ระหว่างการลงพื้นที่หาเสียงว่า
มีผู้สมัครสอสอเขตของบางพักเนี่ยก็คือของพรรคตัวเองเนี่ยนะคะ
บางคนที่มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติ
จึงให้ไปชี้แจงข้อเท็จจริงเพิ่มเติมต่อกรกตแล้ว
เมื่อกรกตมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ยนะคะถ้าผู้สมัครคนใดเห็นว่าไม่ถูกต้อง
ก็มีกระบวนการให้ยื่นร้องเรียนได้
และถ้าในที่สุดมีผู้สมัครถูกตัดสิทธิ์เพราะว่าขาดคุณสมบัติ
ก็จะทำให้พักก็คือต้องยอมรับว่าไม่มีคะแนนในเขตเลือกตั้งนั้น
และส่งผลกระทบกับการคำนวณจำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคด้วย
ถามมาเป็นสสเขตครับ อาจารย์คะ แล้วจะส่ง ส่งผลกระทบกับเสียงไหมคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาอยู่ มันจะ ปาร์ตี้ มันจะกระทบต่อปาร์ตี้ลิสต์ของของ พรรค ไหมคะ เขตเดียวเหรอคะ อ๋อถ้ามีปัญหาก็คะแนนเขตนั้นก็จะไม่มี มัน ก็มันก็ กระทบต่อจำนวนสสที่จะได้ครับเพราะมันก็จะไม่มีคะแนนในเขตนั้น
ทีนี้คุณผู้ชมเย็นของเมื่อวานมีรายงานมา
ว่าเลขากรกตมีหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้อำนวยการ
การเลือกตั้งประจำจังหวัดทั่วประเทศแจ้งข้อมูลล่าสุดบอกว่า
เพื่อให้ใช้พิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขต
ก่อนประกาศรับรองรายชื่อทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขตในวันนี้
ก็พบว่าผลการตรวจสอบสถานภาพพักการเมือง
ที่ไม่มีสิทธิ์ส่งสมัครรับเลือกตั้งสอสอ
เนื่องจากว่าไม่มีการจัดตั้งสาขาหรือตัวแทนพักการเมือง
ประจำจังหวัดให้ถูกต้องมีจำนวนเจ็ดพักด้วยกันค่ะ
รวมถึงมีผู้สมัครที่เข้าข่ายไม่เป็นสมาชิกพักการเมือง
และผู้ร่วมจัดตั้งพัก สองร้อยห้าสิบห้า ราย
และเข้าข่ายไม่เป็นสมาชิกพักไม่ครบเก้าสิบวัน
และเป็นสมาชิกพักซ้ำซ้อนคือ สองร้อยสี่สิบหก รายด้วยกันค่ะ